การดื่มชาถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ
ที่ได้กลายเป็นวัฒนธรรมของจีนไปแล้วนะครับ
แล้วก็นับได้ว่าคนจีนแทบจะดื่มชาแทนน้ำเปล่า
แต่ว่าตอนนี้วัฒนธรรมการดื่มเครื่องดื่มของคนจีนกำลังเปลี่ยนไปครับ
ปัจจุบันคนจีนหันมาดื่มกาแฟกันมากขึ้น
จำนวนผู้ดื่มได้แสงหน้าออสเตรเลีย
ถึงแม้ว่าจะมีการปลูกกาแฟในจีนเพิ่มขึ้นเรื่อยนะครับ
แต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อปริมาณการบริโภคของคนในประเทศ
ทำให้ต้องนำเข้ากาแฟเป็นจำนวนมากครับ

ได้เดินทางไปชม ชิม และสูดกลิ่นกาแฟหอมๆในงานคาเฟ่โชว์ไชน่า
ที่จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สี่ ที่กรุงปักกิ่งประเทศจีน

ที่เกี่ยวข้องกับกาแฟถึง สามร้อยห้าสิบ บูธจาก ยี่สิบ ประเทศทั่วโลก
จากผลสำรวจขององค์กรกาแฟสากลระบุไว้ว่า
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และปี
จีนมีการนำเข้ากาแฟในปริมาณถึง หนึ่งล้านสี่แสนถุง
ซึ่งเป็นปริมาณที่เพิ่มขึ้นจากเมื่อ เก้า ปีที่แล้ว
ที่มีการนำเข้าเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ถุง

จีนมียอดการนำเข้ากาแฟที่สูงขึ้นอย่างมาก

และปัจจุบันจีนถือเป็นประเทศที่มีการผลิตกาแฟ
มากกว่าเคนย่าและแทนซาเนียรวมกันซะอีก
ซึ่งจำนวนบริโภคภายในประเทศก็มีจำนวนมากกว่าที่ออสเตรเลีย
และถึงแม้ว่าจีนจะดูเหมือนว่ามียอดการนำเข้ากาแฟที่เติบโตขึ้นอย่างมาก
แต่เมล็ดกาแฟที่เป็นผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นกลับมีความสำคัญน้อยลงเรื่อยๆ
ฟิลิป เฉิน ผู้จัดการทั่วไปของบริษัทคั่วเมล็ดกาแฟจากไต้หวัน
ได้เข้ามาลงทุนในตลาดของจีนเมื่อ เจ็ด ปีที่แล้ว
และถึงแม้ว่าการผลิตเมล็ดกาแฟขายในประเทศของจีนนั้น
จะมีจำนวนเพียงหนึ่งในสิบของจำนวนการนำเข้าของบริษัทของเขา
แต่เฉินก็ยืนยันว่ายังอยากทำต่อไป
เขากล่าวว่า เมื่อปี ที่แล้ว มีจำนวน การผลิต หนึ่งใน ยี่สิบ 在我个人 成长不一定大， 但是 整个中国用水量来的话。
ถือได้ว่ามีการเติบโตที่ค่อนข้างช้า
แต่การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรต่อเขามากนัก
เพราะถ้าเราพิจารณาจากอัตราการบริโภคทั้งหมดของประเทศจีน
ก็ถือว่ามีจำนวนการผลิตที่เพิ่มขึ้นมาเยอะแล้ว
และยังทำให้คนไปเสาะแสวงหาเมล็ดกาแฟดีๆ ในมณฑลยูนาน
ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในพื้นที่ผลิตกาแฟที่ใหญ่ที่สุดในจีน
ผู้เข้าชมงานแต่ละคนต่างก็มีแรงบันดาลใจและจุดประสงค์
ในการเข้าชมงานที่แตกต่างกันไป
ก็มาซื้ออุปกรณ์ชงกาแฟไปใช้ในธุรกิจส่วนตัว
ก็มาเดินเล่นชิมกาแฟหาความสุข
โดยรายงานล่าสุดจากบริษัทให้บริการด้านการเงินได้ระบุว่า

คนจีนชนชั้นกลางมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็ว

และกลายเป็นประเทศที่มีคนชนชั้นกลางมากที่สุดในโลก
ซึ่งผู้ประกอบการต่างก็เชื่อว่า

จะทำให้คนเมืองหันมาดื่มกาแฟมากขึ้น

นักศึกษาจบใหม่วัย ยี่สิบสาม ปีจากเมืองอู่ฮั่นมณฑลหูเป่ย
ที่ฝันอยากเป็นเจ้าของร้านกาแฟได้กล่าวว่า
คนที่ชอบดื่มกาแฟนั้นมีอยู่หลายประเภท
มีทั้งดื่มกาแฟเพื่อแสดงออกถึงสถานะทางสังคม
และดื่มเพราะชื่นชอบกาแฟจริง
ซึ่งคนที่ชื่นชอบการดื่มกาแฟนี่แหละ
มองว่ากาแฟคือรูปแบบของการใช้ชีวิต
และยังเป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเขาหลงรักการดื่มกาแฟ
ได้เปิดโรงเรียนสอนชงกาแฟมา เก้า ปี
เป้าหมายที่อยากให้ผู้เรียนได้พัฒนาทักษะชงกาแฟ
ที่ไม่ได้สอนในด้านความสวยงามเท่านั้น
แต่ยังรวมไปถึงทักษะความรู้ต่าง
ในการประกอบธุรกิจร้านกาแฟ
และคาดหวังว่าจะมีผู้ประกอบการที่ลุกขึ้นมาเป็นส่วนหนึ่ง
การขยายตลาดกาแฟในประเทศจีนให้กว้างขวางขึ้น
อีกหนึ่งสีสันภายในงานคือการแข่งขันชงกาแฟ
ที่เหล่าบาริสต้าได้มาร่วมกันแข่งขัน
แสดงทักษะฝีมือศิลปะการชงกาแฟ
ท่ามกลางกรรมการและผู้ร่วมชมการแข่งขัน
ซึ่งบาริสต้าชาวจีนก็คาดหวังไว้ว่า
ในอนาคตจะมีกระแสที่ทำให้ทุกพื้นที่ของประเทศจีน
มีร้านกาแฟให้บริการอย่างมากมาย ชนิดาภาจงปฏิยัติ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน